พรรคเพื่อไทยเลยครับยังคงเดินสายหาเสียงพื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่องนะฮะ
ภาพมาเลยครับคุณเศรษฐาทวีสินครับ
พร้อมคณะเนี่ยเตรียมจะลงพื้นที่นะครับเดินทางต่อไปที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง

ไปพบปะพี่น้องประชาชนก่อนขึ้นรถแห่รอบเมืองครับ
ในตัวเมืองลำปาง และเย็นนี้พรรคเพื่อไทยจัดปราศัยบนรถแห่
แยกหอนาฬิกาอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ
ส่วนกรณีของนายชัยเกษมนิติสิริ
แคนดิเดตนายกอีกหนึ่งท่านของพรรคเพื่อไทย
มีอาการป่วยกระทันหันและเข้ารับการรักษาเบื้องต้น
ที่โรงพยาบาลน่านช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ทีมแพทย์ก็บินด่วนไปรับตัวมารักษาต่อที่กรุงเทพแล้วนะครับ
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์นะคะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรค
ไปพบปะแกนนำที่จังหวัดพิษณุโลก ห้า เขต ติวเข้มถึงแนวทางในการหาเสียงค่ะ
และการประชาสัมพันธ์นโยบายของพรรคในการเลือกตั้ง โดยย้ำหลักการนะคะ ยึดประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและประชาธิปไตยไม่โกง เน้นนโยบายตอบโจทย์คนไทยไม่รีดภาษีเพิ่ม
ส่วนทีมกรทมเองก็เน้นปราศัยบนรถหาเสียงหกล้อ
ในพื้นที่เขตบางนาพระขนง
ช่วยนายสุทธิปัญญาสกุลวงผู้สมัครสอสอกอทม.
พรรคประชาธิปัตย์เขตพระขนงบางนาค่ะ
ในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ

ได้โพสต์คลิปภารกิจของพลเอกประยุทธ์
แล้วก็บทสัมภาษณ์ประชาชนหลากหลายกลุ่ม

ประกอบบทเพลงไร้รักไร้ผลด้วยนะครับ
ส่วนวันนี้ค่ะนิดาโพเผยผลสำรวจ
อุบลราชธานีเลือกพักไหน
ปรากฏว่าประชาชนเทใจไปที่คุณอุ้งอิ๊ง
แพทองทานชินวัฒน์พักเพื่อไทยนะคะ

รองลงมาคือคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัฐ

และพลเอกประยุทธ์จันโอชาตามมาห่างๆเป็นอันดับที่สามค่ะ
ส่วนการเลือกสอสอเนี่ยผลสำรวจคนอุบล
บอกว่าจะเลือกคนจากภักดิ์เพื่อไทย
ทั้งเขตและบัญชีรายชื่อ
และย้ำอีกครั้งวันนี้กกตย้ำนะครับ

สำหรับการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
นอกเขตเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งและนอกราชอาณาจักร
ลงทะเบียนได้ถึง ห้าโมงเย็น
ช่องทางนะครับยังมีเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง
ยื่นคำขอต่อนายทะเบียนท้องถิ่นด้วยตัวเอง
หรือมอบหมายผู้อื่นไปยื่นแทน
ยื่นคำขอต่อนายทะเบียนท้องถิ่นทางปรายศนีย์
โดยจะถือวันประทับตราไปรษณีย์เป็นสำคัญ
จ่าหน้าซองถึงนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่น
และ สาม ครับ ยื่นคำขอผ่านเว็บไซต์
สำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครอง

ทุกคนจะเลือกใครเป็นนายกกันบ้างคะ
และอยากลงคะแนนบัตรสองใบให้สอสอจากพักไหน
ไทยรัฐโพลนะคะขอทำสำรวจความคิดเห็นครั้งที่สาม
คำถามหลักก็จะเน้นสอบถามความเห็นประชาชน
ว่าจะเลือกใครเป็นแคนดิเดตนายกนะคะ
เราจะสำรวจความเห็นตั้งแต่ หก เมษายนถึง ยี่สิบ เมษายน

ทุกช่องทางของสื่อในเครือไทยรัฐกรุ๊ป
ไปร่วมตอบคำถามไทยรัฐโพลเลือกตั้ง หกหก ครั้งที่ สาม กันได้เลยนะคะ

เลือกตั้งที่จะถึงนี้คุณจะเลือกใคร